เอาล่ะวันนี้เรามาเบิกฟ้ารับอรุณพาคุณผู้ชมขึ้นไปที่ดอยตุงกันหน่อย
ไปไหว้พระธาตุดอยตุงเพราะว่าเป็นพระธาตุประจำคนเกิดปีกุลนะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลนี่เดี๋ยวผมจะต้องไปเพราะผมมาเกิดปีกุล

ถูกต้องต้องขึ้นไปพระธาตุดอยตุงเพื่อไปไหว้เพื่อเสริมเป็นสิริมงคล

นี่แหละเป็นที่ชาวเชียงบรายเขาไปร่วมกันอัญเชิญเครื่องสักการะและก็ตุง
ตุงก็คือภาษาเหนือก็คือทงนะฮะ
จากลานบันไดหน้าวิหารวัดพระธาตุดอยตุงขึ้นไปสู่ยอดเขานำเครื่องสักการะประกอบพิธีบวงสวงองค์พระธาตุดอยตุง
และร่วมกันสวดมนต์ปฏิบัติธรรมไหว้สักการะสืบชะตาหลวงครับ
ฉลองสมโพธิองค์พระธาตุดอยตุงสองปันขอไปครับ สองปันวสานะฮะไหว้สาพระเจ้าพระธาตุเจ้าดอยตุงนะฮะ
คือเขาแปลมาจากภาษาเหนือขอผมขอพูดอีกทีนึงนะ โอเค
ไหว้สาศักระสืบชะตาหลวง ฉลองสมโภชองค์พระธาตุดอยตุงสองปันวัดสาไหว้สาพระธาตุเจ้าดอยตุงเอ
ในวันครบรอบ สองพัน ปีนะจากนั้นก็จะไปเดินเวียนรอบพระธาตุเจดีย์สามรอบ
แล้วก็นำผ้าสีเหลืองไปห่มรอบพระธาตุเจดีย์ถวายบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ของพระพุทธเจ้านะฮะ
พระธาตุดอยตุงนั้นเป็นเจดีสีทองขนาดเล็กสององค์คู่กันสูงสักประมาณห้าเมตร
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่เป็นที่เคารพบูชาของชาวล้านนาคนเหนือนะครับ
สร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศักราชห้าร้อย

บรรจุพระบรมศาลีมริกธาตุพระรากขวัญเบื้องซ้ายก็คือกระดูกหายปลาร้าของพระพุทธเจ้า
ตามตำนานเล่าแบบนี้ พระมหากัสสปะเถระ อารัธนาอัญเชิญมาถวายพระเจ้า อุชุราช
ซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองนครนาคพันโยนนกชัยบุรี
รัชกาลที่สามแห่งราชวงศ์สิงหนติ
ครบรอบ สองพัน ปีโอ้โหมันแบบว่ายาวนานขนาดนี้เลยนะ
พระธาตุดอยตุงเป็นพระธาตุประจำคนเกิดปีกุลตามความเชื่อของชาวล้านนานะครับ
ใครเกิดปีกุลหรือปีอื่นก็ไปกราบไหว้กันได้เพื่อความเป็นสิริมงคล

ถ้าคุณไปไหว้พระธาตุประจำปีกุลปีหมู
คุณก็จะอยู่รอดปลอดภัยในปีหมูทองนี้แล้วก็ปีต่อไปนะฮะ
เดี๋ยวจบรายการขอจองตัวสักหนึ่งใบ